เรื่องของสงกรานสงกรานปีนี้ใครวางแผนจะไปเที่ยวงานสงกรานที่เขาสารศรีลมต้องอาจต้องเปลี่ยนแผนนิดนึงแต่ย้ำแบบนี้ว่าเขายกเลิกการจัดงานแต่ยังคงให้ประชาชนกับนักท่องเที่ยวเดินทางไปเล่นน้ำได้ปกติแต่ไม่มีการจัดงานแบบเป็นงานมาหาสงกรานแบบใหญ่โตโมโหลาคือปกติแล้วเนี่ยเขาจะมีการจัดงานยิ่งอย่าง
โมนในกุลนายกสมาคมผู้ประกอบการการค้าถนนข้าวสารก็มีการออกแถลงการแจ้งงดจัดงานเทศกาลมหาสงกรานต์ถนนข้าวสารประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง โดยระบุว่าเนื่องจากพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ถือเป็นปีแห่งมหามงคลของชาวไทยทุกคนโดยจะมีพระราชพิธีบรมราชาภิเษกในสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมหาวชิราลงกรณบดินทรเท
พยวรางกูล เสด็จเถลิงถวัลย์ราชราชสมบัติเป็นพระมหากษัตริย์แห่งประเทศไทย ซึ่งรัฐบาลไทยได้กำหนดจัดเตรียมเส้นทาง และงานพระราชพิธีบรมราชาภิเษกขึ้นอย่างยิ่งใหญ่
ถนนข้าวสารและพื้นที่ใกล้เคียงรอบเกาะรัตนโกสินทร์ถือเป็นหนึ่งในพื้นที่สำคัญที่จะมีพระราชพิธีต่างๆเกี่ยวเนื่องแล้วก็มีการเตรียมปรับปรุงพื้นที่ให้สวยงาม
สมาคมผู้ประกอบการการค้าถนนข้าวสารในฐานะผู้จัดงานเทศกาลมหาสงกรานต์ถนนข้าวสารมายาวนานกว่า สี่สิบ ปี
แต่เพื่อให้ภาครัฐและกรุงเทพมหานครสามารถจัดเตรียมพื้นที่ได้อย่างต่อเนื่องและสมพระเกียรติ
คณะกรรมการบริหารสมาคมผู้ประกอบการถนนข้าวสารจึงเห็นควรให้งดจัดกิจกรรมเทศกาลมหาสงกรานต์ถนนข้าวสารประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เป็นการชั่วคราว
แต่ถึงแม้ว่าจะงดจัดงานเทศกาลมหาสงครานที่เข้าสารแต่ว่าถนนข้าวสารยังคงเปิดนะครับ
เปิดให้ประชาชนกับนักท่องเที่ยวเข้าไปเดินเล่นน้ำสงกรานได้เหมือนทุกปี
ว่าเล่นน้ำได้แต่ไม่ได้จัดงานยิ่งใหญ่เป็นมหาสงครานเหมือนทุกปีที่ผ่านมานะครับ
เช่นเดียวกันกับเขตบางรักที่ไม่ได้มีการจัดงานสงกรานที่ถนนศรีลมหรือจัดให้มีการจำหน่ายสินค้าเหมือนปีที่ผ่านมา
แต่ก็ย้ำแบบนี้ว่าถนนสีลมยังคงเปิดให้ประชาชนเข้าไปเล่นน้ำได้ แต่ไม่มีการจัดงานไม่มีการเปิดบูธขายของ เล่นน้ำได้ สิบสาม สิบสี่ สิบห้า เมษายน สาม วัน
โดยกรุงเทพมหานครมีการหามรือกันกับทางสนในพื้นที่จัดเรื่องของการจราจรจัดเรื่องของสิ่งอำนวยความสะดวกแล้วก็เรื่องความปลอดภัยให้กับประชาชนที่จะไปเล่นน้ำที่สีลมเหมือนเดิมนะครับ
ขณะที่พื้นที่อื่นๆก็ยังคงเล่นน้ำสงกรานต์ได้เช่นเทศกาลมหาสงกรานต์กรุงเทพมหานคร นะครับจัดขึ้นที่สวนลุมพินีเขตปทุมวัน สิบเอ็ดถึงสิบสี่ เมษายน ก็มีการจำลองบรรยากาศเป็นงานวัดนะสวนลุมก็ไปได้นะครับแล้วก็การละเล่นพื้นบ้านการแสดงศิลปะวัฒนธรรมไทยนะครับ

แต่ว่าไม่ได้มีการจัดงานแบบใหญ่โตเหมือนแต่ก่อน